คุณผู้ชมคะมีผู้ชายคนนึงค่ะอายุหกสิบสามไปเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
ที่จังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
แล้วก็ผู้ตายเนี่ยค่ะ
เขาเขียนข้อความเอาไว้ในกระดาษ

ถึงคุณปัญญานิรันดร์กุลบริษัทเวิร์คพอยท์
แล้วก็จ่าหน้าซองจดหมายถึงบริษัทเวิร์คพอยต์นะคะ
แต่เรื่องของจดหมายมันมีที่มาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เมื่อช่วงเก้าโมงยี่สิบนาทีของวันนี้นะคะ
ทางตำรวจสพเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับแจ้งว่า
พบศพผู้ชายคนหนึ่งอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ
ทุ่งนาอยู่หลังปั๊มน้ำมันปตทริมถนนสายเสนาอายุทยาหมู่สาม
ตำบลบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสมควรควรเนธอายุ
นอนหงายเสียชีวิตอยู่กลางคันนาเลยค่ะ
ใส่เสื้อเป็นเสื้อเชิดลายสก๊อตสีขาวส้ม

กระเป๋ากางเกงมีเงินสดอยู่สามร้อยห้าสิบบาท
มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องตกอยู่นะคะ
ข้างศพมีจักรยานสีแดงคว่ำอยู่
ตะกร้าจักรยานนะคะคุณผู้ชมมีจดหมายค่ะ
เขียนถึงคุณปัญญานิรันกุลบริษัทเวิร์คพอยต์

แล้วก็มีเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงิน
แล้วก็มีกระป๋องสีใส่ปลาตกอยู่สองใบ
จากการสอบถามนายเจริญศรีราจันทร์อายุหกสิบหกปีที่เป็นเพื่อนบ้านนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้ามีคนขับรถบรรทุกโทรมาบอก
ว่าพบศพผู้เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาก็เลยรีบออกมาดู
สุดท้ายก็เห็นว่านายสมควรอายุหกสิบสามคือผู้เสียชีวิต
ซึ่งก็ผู้เสียชีวิตอยู่บ้านแค่คนเดียวลูกอยู่ต่างจั งหวัดกันหมด D'accord.
ผู้เสียชีวิตมีอาชีพรับจ้างรับมีดแล้วก็ชอบออกหาปลาอยู่เป็นประจำค่ะ
ตัวผู้เสียชีวิตเองเขาเคยเขียนเพลงค่ะคุณผู้ชม
เขียนเพลงส่งไปที่รายการปากกาทองคำของบริษัทเวิร์คพอยต์
รายการนี้ก็จะให้คนเขียนเพลงที่ต้องแต่งเองอะค่ะส่งไปทางรายการ
ก็เลยเชื่อว่าก็นี่แหละค่ะก็เลยเป็นเหตุผลที่มีการเขียนถึง
คุณปัญญานิรันกูลบริษัทเวิร์คพอยต์ก็น่าจะเป็นลักษณะของการจ่าหน้าซองจดหมาย
ถึงบริษัทเวิร์คพอยต์เพราะเคยส่งเนื้อเพลงไปในรายการปากกาทองคำ
เขียนจดหมายไปไหนอะ ไอ้ไปคำปัญญา หาตกปัญญา เออ แต่งแต่งแต่งเพลงอยู่ เขียนเพลงเหรอ ลุงปกติลุงแกทำอาชีพอะไรครับ
รับมีดกับไอ้นี่พวกรับมีดกับหาปลาเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยคาดว่าผู้เสียชีวิตอาจจะออกมาหาปลา
แล้วก็โรคประจำตัวกำเริบจนทำให้สลบแล้วก็แน่นิ่งไป
แล้วก็ไม่มีใครมาเจอนะคะกว่าจะมาเจอก็เสียชีวิตไปแล้ว
เพราะว่าตามร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายอะไรเลย
ก็จะต้องติดต่อญาติให้รับรู้ข้อมูลนะคะว่าเนี่ยค่ะเสียชีวิตอยู่แล้ว
กลางทุ่งนานายสมควรควรเนธอายุหกสิบสาม
เมืองต้นก็ส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ